แล้วก็สภาพร่างกายของคนที่ต้องขับรถด้วย
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำค่ะครูหนุ่มคนหนึ่งขับรถกระบะ
จะกลับบ้านปรากฏว่าน่าจะเหนื่อยก็หลับในค่ะง่วงป๊อกไปเลย
แล้วรถเนี่ยมันก็ยังขับไปต่อเสียหลัก

ไม่มีเบรกแม้แต่นิดเดียวบ้านเรือเนี่ยพังไปสี่หลัง

แต่ที่เคราะห์ดีมากคือชนแรงขนาดนี้
ไม่มีใครที่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในบ้านบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกให้เห็นชัดเจนเลย
ทุ่มสี่สิบแปดนาทีเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ถนนที่เกิดเหตุคือถนนสายสตึกแคนดง
ตรงข้ามโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่เก้าบ้านโรงเลื่อย
ในอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
คนขับกระบะเนี่ยคือนายรณภูมิหนองพร้าวอายุห้าสิบสองปี
เป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำนี่แหละค่ะ
เพราะดีอีกเหมือนกันที่เขาเนี่ยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยตรงหัวไหล่
ก็ยืนรอให้การกับตำรวจสพสตึก
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากอำเภอแคนดง
มุ่งหน้าเข้าอำเภอสตึกเพื่อจะกลับบ้านพัก
พอถึงจุดเกิดเหตุหลับค่ะ
เพราะอ่อนเพลียจากการทำงานเลยหลับใน
แล้วพุ่งชนแผงร้านค้าบ้านเรือไปสี่หลัง
เสาไฟฟ้าเนี่ยหักโค้นลงมาเสียหายเลย
ปิดแล้วเขาบอกว่านายรณภูมิเนี่ย
ทีนี้ จังหวะที่มันเบียดกับฟุตปาดไปแล้วแล้วหักพวงมาลัยเนี่ย
ด้วยความเร็วของรถแบบนั้นพออารามตกใจหักเร็ว

เนี่ยค่ะจังหวะนี้ชนเบียดกับฟุตปาดปั้งปุ๊บ
มีการหัก สามสิบ เมตรรถก็พุ่งขึ้นฟุตปาดไปเลย
แล้วก็กวาดเลยค่ะเป็นหน้าร้านอาหารตามสั่ง
กระถางดอกไม้โดนกวาดพังเสียหาย
จุดที่สองที่โดนชนคือเสากันศาสตร์บริเวณหน้าร้านค้า

จากนั้นหลังที่สามโอ้โหนี่โดนหนักสุด
เพราะว่ากวาดระเบียงบ้านเขาไปเลยด้านหน้าเนี่ยพังลงมาเลย
และไปจบที่เสาไฟฟ้าจนทำให้เสาไฟฟ้ามันหักลงมา
ชนเสาบ้านหนึ่งต้นของบ้านอีกหลังจนเสาหักอีกเหมือนกัน
ระยะทางจากฟุตปะที่เบียดจุดแรกไปจนถึงจุดสุดท้ายที่รถหยุดเนี่ย

โอ้โหนี่ดูจากภาพกราฟิกแล้วเนี่ย
ต้องส่งทีมข่าวลงไปดูของจริง
ว่าบ้านแต่ละหลังเขาได้รับความเสียหายขนาดไหน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะไปดูร่องรอยการชนนี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นภาพกราฟิกว่าน่ากลัวแล้ว

บ้านคนอื่นเขาเละกันเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะกระถางดอกไม้กันศาสตร์หน้าร้านพัง

โดยงานที่รับผิดชอบนำเสาไฟใหม่มาติดตั้งไว้แล้วนะคะ
แต่คนที่ขับพุ่งชนเสาไฟต้องจ่ายค่าเสียหายเขาด้วยนะคะ

อุดมยางยุทธ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดทับสาม
เป็นหนึ่งในบ้านที่ได้รับความเสียหาย
แต่บ้านหลังนี้หนักสุดค่ะ
ได้รับความเสียหายหนักที่สุดค่ะ
คุณตาอุดมก็เลยบอกว่าปกติเนี่ยตาก็อยู่กับภรรยานอนอยู่ข้างล่าง
จุดที่รถกระบะพุ่งมาชนตรงนั้นเลยปกติตานอนตรงนั้น
แต่ทำไมรู้ไหมคะคุณผู้ชมคุณตาโชคดีจังเลยอะ
วันเกิดเหตุไปนอนเฝ้าสัตว์เลี้ยงที่กระท่อมในนาข้าว
แล้วช่วงดึกลูกสาวโทรศัพท์ไปบอกว่า
พ่อบ้านพังนี่นี่
รถพุ่งมาชนก็เลยรีบไปดูคุณตาบอกโอ้โหตกใจมาก
ผนังบ้านเนี่ยนะคะไปทั้งแถบ
เศษอิดเศษปูนกระจายเต็มบ้าน
ข้าวของพังเสียหายและที่น่าเศร้าใจก็คือ
โกรธเก็บอัฐิของคุณแม่ค่ะ
นี่คือคุณค่าทางจิตใจที่เสียหายไปนะคะ
แต่ที่เหลือเชื่อก็คือวัตถุมงคลอย่างพระเครื่องต่าง

รวมทั้งพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า

เป็นสิ่งที่คุณตาบอกว่ากราบไหว้ก่อนนอนทุกคืน

ไม่รู้จะเป็นอะไรไม่รู้จะตายหรือเปล่า ค่ะ

ทำธุระอะไรอยู่กับบ้านผมก็นอนอยู่ที่บ้าน บางวันผมก็ กลัวเขาขโมยเป็ดขโมยไก่ก็ออกไปนอนอยู่ที่นา นอนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ย

ตรงนี้นี่พระเจ้าอยู่หัวอยู่ตรงหัวนอนผมเลยเนี่ย ครับ โชคดีไหมที่เมื่อคืนเราไม่ได้อยู่บ้าน
ก็ผมไม่รู้ว่าจะว่ายังไงล่ะ
ผมไม่ตายผมก็ว่าผมโชคดีนะครับ
ลูกชายโทรไปบอกว่าบ้านแหลกแล้วเป็นไรรถชน

คนชนตายไหมผมเลยถามเหมือนกันนะ
เขาก็เลยบอกว่าคนจนมีหลวงพ่อดีมั้งอยู่ในรถ

อืมคุณตาบอกไม่ตายก็โชคดีแล้ว
ส่วนนางดวนด้านนอกอายุเจ็ดสิบหกค่ะ
คุณยายดวนบอกว่าคืนเกิดเหตุเข้านอนได้แป๊บนึง
จู่เสียงดังขึ้นครั้งนึงแล้วบ้านสั่นไปทั้งบ้านเลยนะคะ
วิ่งลงมาดูอ้าว รถกระบะมาจากไหนเนี่ย

เสาบ้านก็หักไปครึ่งนึงอะค่ะ ค่ะ เขามานอนกำลังเสียบนี่ละเคิบนี่ละ เสียงในหูคึมบักไงจังสิแหม ตกใจบักไงบัดนี้แล่นออกจากมุ้งมาลูกก็เปิดประตูออกมา ออกมาลูกก็มาก่อน แล้วแล่นมัน
ใช้คำว่าพังกันไปเป็นแถบได้เลยค่ะ

ทีมข่าวเราก็พยายามติดต่อไปยังนายรณภูมิคนขับรถกระบะแล้ว
แต่ว่าอย่างที่บอกเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่
ก็เลยไปรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
เบื้องต้นตรวจสอบความเสียหายร้านค้าบ้านเรือนเสาไฟฟ้า
สอบปากคำนายรณภูมิหมดแล้ว
รับทราบข้อกล่าวหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายแล้วด้วย
ก็อย่างที่บอกค่ะต้องจ่ายชดเชยบานเลยนะคะ
เจ้าของร้านค้าทั้งบ้านเรือนและที่คุณเขมสอนบอกว่าราคาแพงมาก

ราคาแพงค่ะแล้วพุ่งไปชนแบบนั้นโอ้โห